ดูข่าวนี้หน่อยค่ะข่าวนี้ผู้ชายคนนึงนะเมา
เมาแล้วก็มาโวยวายเสียงดังไปหมดเลยค่ะ
คุณลุงแกรำคาญเอาปืนยิงเปรี้ยงเลยเนี่ยรำคาญกำลังดูมวยอยู่
มาเสียงดังเอะอะโวยวายอะไร
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นจุดตรงนี้เป็นจุดชมวิวบนเขาพับผ้านะคะ
ที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงค่ะ
คนเจ็บเนี่ยคือนายวสินสุขสำรานตอนนี้ไม่สำราญแล้วแหละ
โดนยิงได้รับบาดเจ็บที่ขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วมีมีดตกอยู่ตรงนั้นเล่มหนึ่งด้วยมีรอยเลือดที่พื้น
แม่ของฝั่งคนเจ็บบอกว่ายังไงลูกชายฉันน่ะโดนอู๊ดอะอู๊ดยิง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะลูกฉันดื่มเหล้าเมาเอะอะโวยวายถือมีดเอาไว้ในมือ
เดินมาปั๊บเอาปืนยิงใส่ลูกฉันเลยแล้วอู๊ดมันก็หนีไปนอนที่ห้องพักอะ
ฉันก็เลยแจ้งตำรวจให้มารวบตัวในอู๊ดตอนนั้นน่ะอู๊ดหลับอยู่ตำรวจก็เลยตามไปรวบตัวได้
แล้วพอจับตัวอู๊ดมาได้นะตำรวจก็เค้นสอบอู๊ดบอกแบบนี้
ปืนเหรอผมโยนทิ้งมาแล้วคุณตำรวจตำรวจไม่เชื่อค่ะค้นห้องเจอด้วย
เจอปืนไทยประดิษฐ์จุดสองสองอะแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอก
มีกระสุนปืนอีกหกนัดตำรวจเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
บอกแบบนี้ที่ผมทำไปผมป้องกันตัวคุณตำรวจ
ไอ้ฝั่งนั้นน่ะวัดสินมันมาถึงมันก็เมาโวยวาย
ถือมีดมาด้วยอะผมนอนดูมวยอยู่ผมก็รำคาญดิคุณตำรวจ
พอบอกตำรวจแบบนี้ตำรวจก็คุมตัวพร้อมอาวุธปืนไปโรงพัก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ